เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วครับเราจะได้ชมเกมที่สุดมันแล้วก็เป็นเกมที่ดีที่สุดในอาเซียน
ถึงแม้ว่าจะเจอกันเร็วเกินไปหลังจากที่คาดหวังว่าต้องพบกันในรอบชิงชนะเลิศ
แต่ว่านี่จะเป็นเกมที่ชี้วัดศักยภาพของทีมไทยแล้วก็เวียดนามอย่างแท้จริง
ในช่วง สามสี่ ปีหลังที่เวียดนามก็พุ่งขึ้นมา
ส่วนไทยเองนะครับเราฟูลทีมที่สุดในรอบสองปีก็ได้กำลังหลักที่เล่นในต่างแดนมาครบครันเลย
ก็ต้องมีการศึกษาเทปโดยละเอียดนะครับ
เมื่อวานเนี่ยการฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายของทีมไทยนะครับ

แล้วก็วางรูปแบบการเข้าทำที่หลากหลายรวดเร็ว
เนื่องจากเวียดนามเนี่ยอาจจะมาตั้งเกมรับ
เหมือนที่เคยพบกันมาก่อนหน้านี้ครับเป็นเรื่องยากแน่นอนในการเจาะเข้าไปทำ
ส่วนอาร์มสุประชัยใจเด็ดกองหน้าทีมชาติไทยก็บอกว่า
ไทยเองพร้อมแน่นอนในการเจอเวียดนามเชื่อว่าไทยจะยิงเวียดนามได้
ย้ำทุกคนต้องมีสมาธิ และก็ต้องการชัยชนะ
โดยทุกคนในทีมได้ดูเกมของเวียดนามและจะประชุมกันอีกครั้ง
ซึ่งจะพยายามมองหาจุดอ่อนเพื่อโจมตีให้ได้ครับ
ส่วนตองกวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูทีมชาติไทย
เพิ่งจะเดินทางไปสมทบอีกรอบหนึ่งนะครับ
ก็บอกว่าคุณพ่อเนี่ยป่วยเป็นมะเร็ง
ตั้งแต่ก่อนเจ้าตัวมีชื่อติดทีมชาติ
แล้วก็คุณแม่กับพี่ชายตัดสินใจไม่บอกเพราะกลัวว่าจะรบกวนสมาธิของเจ้าตัว
สำหรับการลงเล่นทีมชาติแต่ด้วยอาการของคุณพ่อหนักขึ้น
แม่เลยตัดสินใจบอกเรื่องนี้เพื่อให้เดินทางกลับไปดูแลคุณพ่อให้กำลังใจกัน
แล้วคุณพ่อก็อาการดีขึ้นนะครับ แล้วก็ยืนยันว่ากลับมาช่วยทีมเนี่ย
ไม่ได้หวังจะการันตีเป็นตัวจริงนะครับแต่อยากจะมาช่วยทีมให้มากที่สุด
ในฐานะตัวสำรองแล้วก็หวังว่าจะคว้าแชมป์อาเซียนครับ
ไปเป็นของขวัญให้กับคุณพ่อด้วยครับ
มันเป็นช่วงก่อนที่ผมจะมาทีมชาติแป๊บเดียวเองครับผม
แล้วก็คือพอผลออกมาอะไรเรียบร้อยเนี่ยคือที่บ้านยังตัดสินใจไม่บอก
เพราะว่าอยากให้ผมอยู่ทำหน้าที่อยากให้ผมมีโฟกัส แล้วก็มีสมาธิเต็มที่กับกับการมาเล่นทีมชาติก่อนพอ
พอผลตรวจออกมาเนี่ย ช่วงนั้นผมก็มาอยู่ทีมชาติประมาณประมาณสองสามวันแล้ว
มาอยู่ที่สิงคโปร์แล้วก็ อาการพ่อเริ่มเริ่มไม่ค่อยดีมาก
แล้วก็คือพี่ชายก็เลยตัดสินใจบอกผมว่าพ่อเป็นเยอะแล้ว
เริ่มเป็นเยอะแล้วก็อาการมันมันซุดลงเร็วมากครับผม
วันนั้นผมก็เลยแบบขอทาง ทีมงานขอโค้ชแล้วก็โทรคุยกับคุณแป้งครับผมก็
ว่าจะขอกลับไปดูพ่อสักแป๊บหนึ่งครับผม
อยากไปเจอพ่ออยากไปอยากไปดูแลพ่อว่าง่ายครับผมก็
คือทุกคนก็ให้โอกาสได้ผมกลับไปเจอพ่อ
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ที่มีให้ผมกับครอบครัวครับผม
ผมก็หวังว่า ก่อนอื่นเลยผมอยากจะจะคว้าแชมป์ ซูซูกิครับครั้งนี้ให้ได้ครับผม
แล้วก็ตัวรับเนี่ยมีสารัชอยู่เย็นกับพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลตัวรุกเป็นชนาธิปสงกระสินธนวัฒน์สุจิตถาวรสุประโชคสารชาติและธีรศิลป์แดงดานะครับ
เล่นตามแท็กติกที่มาโน่โพลกิ้งเนี่ยวางเอาไว้
เรื่องการควบคุมอารมณ์ให้มากที่สุดเพราะเชื่อว่าจะเป็นเกมที่เดือดแน่
และเต็มไปด้วยจิตวิทยา ก็อาจจะมีการปะทะหนัก
บ่อยครั้งทั้งไทยและเวียดนามก็ต้องการคว้าชัยชนะ
เพื่อชิงความได้เปรียบก่อนจะเล่นเกมนัดที่สอง
เน้นย้ำนะครับว่าไม่มีอาเวโกหรือว่ากฎประตูทีมเยือน
เล่นสองนัดสกอร์รวมใครเยอะกว่าก็เข้ารอบชิงครับ

อย่างโดยี่แมงนะครับกองหลังรองกัปตันทีม
ชาติเวียดนามให้สัมภาษณ์ก่อนเกมบอกว่าภูมิใจที่เวียดนามเป็นชาติเดียวในอาเซียนที่ผ่านเข้ามาเล่นบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีม
ในครั้งนี้ก็เป็นรายการที่ยากมากทุกทีมต่างจะอยากเข้าไปเล่นและเวียดนามก็ได้ประสบการณ์ที่ดีกับการเล่นในรอบนี้
ซึ่งแน่นอนก็ตั้งเป้าจะคว้าแชมป์ในรายการอาเซียนคลับสมัยนี้ให้ได้เลย

ภายใต้การคุมทีมของทางพระฮังซอร์
ก็ใช้นักเตะที่โตขึ้นมาจากรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
ซึ่งเป็นรองแชมป์เอเชียนะครับ ก็ดันขึ้นมาแล้วก็เล่นกันอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าเวียดนามเองอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นมากมายนะครับ
สถิติที่ออกมานะครับคือเราเหนือกว่านะครับ
ชนะได้สิบห้าครั้งแพ้ไปสามครั้งแล้วก็เสมอกันอีกแปดครั้งนะครับ
แต่ว่ามันก็มีเรื่องของถ้านับเฉพาะอาเซียนคลับเนี่ยเราเหนือกว่า
แต่ในช่วงปีสองปีหลังเนี่ยนะครับมันก็น่าแปลกเหมือนกันว่าภาคฮังซอร์เนี่ย
ไม่เคยคุมทีมเวียดนามแพ้ทีมในอาเซียนเลยแม้แต่ทีมเดียว
เจอกับไทยเองเนี่ยนะครับเขาชนะเราได้สองครั้ง
ชนะไป หนึ่งศูนย์ ได้ประตูในช่วงท้ายเกมเกือบเสมอ ศูนย์ศูนย์ แล้ว
แล้วก็มีหนึ่งเกมที่เขาถล่มเราก็คือเกมที่เขาชนะเราในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
ในยุคของอเล็กซันเดรกามาแต่ว่าโดยรวมถ้าสองนัดในบอลโลกรอบคัดเลือก
เนี่ยนะครับเราก็เสมอกับเขาศูนย์ศูนย์ทั้งสองเกม
คีย์แมนสำคัญที่จะต้องพูดถึงกันหน่อยเนี่ยนะครับ
แน่นอนเรามีมุ้ยธีรสินแดงดานะครับซึ่งถือว่าเป็นนักเตะประสบการณ์สูง
ยิงไปแล้วสิบเก้าประตูเป็นดาวสันโวสูงสุดตลอดการของศึกอาเซียนครับ
ณขณะนี้มุ้ยต้องการจะยิงให้เพิ่มเติมอยู่แล้วนะครับ
เหนือจากทำให้ทีมประสบความสำเร็จแล้วเขาจะได้จารึกชื่อเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดการ
ที่มีสถิติที่หลายคนยากจะทำลายส่วนเวียดนามเองก็มีเหงียนกวางไห่นะครับ
มุ้ยยิงไปสี่นะครับแต่ว่าเหยียนกองไห่เนี่ย
เป็นนักเตะที่ถือว่าเป็นตัวลุกที่ดีที่สุดของเวียดนามนะ
ขนาดนี้ถ้าไม่รวมเหงียนกงเฟื่องก็เป็นนักเตะอายุ ยี่สิบสี่ ปีที่ถือว่าเล่นได้เกินวัยเพราะว่าเขาเล่นแบบอายุมาตั้งแต่ชุด ยู สิบเก้า แล้วนะครับ
แล้วก็เคยเจอทีมไทยมาตลอดเป็นเกมที่น่าติดตามมากนะครับ
ยังไงก็ฝากเชียร์กันด้วยนะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับ
เกมรอบรองชนะเลิศเกมแรกของศึกอาเซียนครับทั้งหมด